คุณผู้ชมคะเราจะพาไปดูที่จังหวัดต่าง
เขาก็มีวิธีการรวมแรงรวมใจ
ในการช่วยเหลือในการขอให้

ใช่ค่ะพาไปดูกันก่อนนะคะ
พาไปดูที่กลุ่มนักเรียนทีมฟุตบอล

น้องเขาร่วมกันแปลอักษรคุณผู้ชม

แล้วก็ร้องเพลงอโหกุมาร

ส่งกำลังใจให้ทีมหมูป่าอาคาเดมี่
ทั้งหมด สิบสาม ชีวิตที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวง
ก็ขอพรให้ทุกคนออกมาจากถ้ำได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ส่วนที่บริเวณลานอนุสวรีครูบาศรีวิชัย
ทางขึ้นวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหาร

ก็มีประชาชนชาวเชียงใหม่ทยอยไปไหว้ขอพร
เพื่อให้ทั้งสิบสามชีวิตที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงปลอดภัย
และกลับออกมาพบหน้าครอบครัวได้เร็ววัน
รวมทั้งขอให้คุ้มครองเจ้าหน้าที่ทุกคน
ให้ปฏิบัติภารกิจสำเร็จไปด้วยดีนะครับ
ขณะที่ทางด้านคุณครูพร้อมด้วยนักเรียนชั้นป.
ทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบหก คนของโรงเรียนวัดคูหาสุวรรณ
ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ก็ได้ร่วมกันสวดมนต์ไหว้พระ
นั่งเจริญจิตภาวนาแล้วก็ขอพรจากหลวงพ่อห้อม
พระเกจิชื่อดังของจังหวัด
ให้คุ้มครองทีมนักบอลหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิต

ค่ะก็อยากให้เพื่อนๆเขา

ค่ะ ได้ออกมาเล่นฟุตบอล ก็อยากให้ทีมพ้นสถ
เร็วๆนะคะ ค่ะหนูก็มาสวดมนต์นั่งสมาธิก็ขอให้พี่ๆออกมาอย่างปลอดภัยนะคะ ขอให้พระคุ้มครองค่ะ

ศรีคมคำพระรารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพยาว

คณะสงฆ์พร้อมด้วยนายประจนปรัชกุ

ร่วมสวดมนต์อธิษฐานจิตภาวนา
ขอบุญบารมีของพระเจ้าตนหลวง

ติดอยู่ภายในถ้ำหลวงปลอดภัย
และขอให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่น

ให้กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวได้เร็ววันนะครับ
ไปดูที่ภาคใต้กันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ที่โรงเรียนมัธยมวัดควรวิเศษมูลนิธิจังหวัดตรัง
คณะสงฆ์พร้อมด้วยผู้บริหาร
คุณครูแล้วก็นักเรียนร่วมกันสวดมนต์นั่งสมาธิตั้งจิตอธิษฐาน
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง
รวมถึงขอให้ทีมเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยปลอดภัยด้วยนะคะ
ส่วนประชาชนจากอำเภอนายงอำเภอศรีเกาอำเภอหาดสำราญ

ก็ทยอยเข้ากราบสักการะอนุสวรีพระยารัศดานุประดิษฐ์
มหิตภักดีอดีตเจ้าเมืองตรัง
มีการจุดทูปเก้าดอกเพื่อขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ
ช่วยคุ้มครองทั้ง สิบสาม คนให้ปลอดภัยค่ะ
ไม่ต่างจากที่บริเวณอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ก็มีนักเรียนนักศึกษาประชาชน
ทยอยไปกราบสการะขอพรบารมีย่าโม
รวมทั้งขอให้คนไทยช่วยกันส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
ที่ตอนนี้กำลังเร่งช่วยเหลือค่ะ
ส่วนนักร้องหนุ่มจากจังหวัดสงขลานะครับก็ได้แต่งเพลงให้กำลังใจ
เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิต
พร้อมทั้งขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเปิดทางให้พบทั้งสิบสามคนโดยเร็ว
นักร้องคนนี้ก็คือนายรุ่งอรุณภัยโรธ
แล้วก็ในวงการแสดงใช้ชื่อว่าอาสันแฝดสยาม
ซึ่งเนื้อเพลงได้ถ่ายทอดความรู้สึกของพ่อแม่
ที่ต้องเจอเหตุการณ์ตามหาลูกนานร่วม ห้า วันแล้วนะครับ
และขอให้พวกเขากลับสู่อ้อมกอดของพ่อแม่โดยเร็ว
ฟังเพลงนี้บางช่วงบางตอนกันนะครับ
ขอให้เด็กปลอดภัย ขอให้ครูปลอดภัย นี่คือเสียงจากหัวใจที่เป็นห่วง ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ให้ครูกับน้อง
ก็มีการเผยแพร่แถลงการของนายอาซิสพิทักษ์คุมพล
จุฬาราชมนตรีโดยขอพรจากพระผู้เป็นเจ้า
โปรดประทานความปลอดภัยแก่เยาวชนและผู้ฝึกสอน

รวมถึงขอให้พี่น้องมุสลิมได้ร่วมกันขอพร
เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือ
ให้การปฏิบัติหน้าที่นั้นเป็นไปด้วยความปลอดภัย
แล้วก็สำริดผลทุกประการด้วยนะคะครับ
ตอนนี้หลายคนก็อยากจะช่วยเหลือแล้วครับ
แล้วก็หลายคนอาจจะเป็นผู้หวังดีที่ต้องการที่จะรับบริจาคเงิน
อาจจะรับแล้วเพื่อจะเอาไปบริจาคมอบให้กับการทำงานของเจ้าหน้าที่จริง
แต่ว่าตอนนี้นะครับทางด้านของตำรวจเอง
ต้องตรวจสอบสิ่งที่โพสต์อยู่ในโลกโซเชียล
เพราะว่าทางด้านของการช่วยเหลือนั้นยังไม่ต้องการการรับบริจาคเงิน
ตอนนี้ใครที่ตั้งโพสต์หรือว่าลงในโลกโซเชียลไป
ตั้งหัวข้อไปว่าจะขอรับบริจาคเงินเนี่ย
อาจจะถูกเชิญนะถูกเชิญมาสอบปากคำได้นะครับ
อย่างพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลรองพบตร.
เข้าสอบปากคำนางสาวประกายแสงปวงจันตาที่สพแม่สายด้วยตัวเอง
หลังจากนางสาวประกายแสงตกเป็นผู้ต้องหาในกรณีโพสต์เฟซบุ๊ก
รับบริจาคเงินสร้างโรงทานทำอาหาร
เพื่อช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ในการค้นหาเยาวชนที่ติดอยู่ภายในถ้ำหลวง
จนมีผู้แชร์ต่อกันในสื่อสังคมออนไลน์
ก็หลายคนวิพากษ์วิจารณ์นะบอกโอ้โหตอนนี้ยังมาหากินแบบนี้อีกเหรอ
หรือว่าใช้ช่วงจังหวะช่วงเวลาที่คนเขากำลังโอ้โหลุ้น
กำลังภาวนาจิตให้พบเจอกับ สิบสาม ชีวิตโดยเร็ว
แต่ก็มีคนมาขอรับบริจาคเงินเข้ากระเป๋าตัวเองหรือเปล่า
นางสาวประกายแสงยอมรับว่าโพสต์เฟซบุ๊กรับบริจาคจริง
แต่เป็นการบอกต่อกับเพื่อนในเฟซบุ๊คของตัวเธอเองเท่านั้น
ไม่คิดว่าจะมีคนนำไปแชร์ต่อ
ซึ่งหลังจากนั้นตัวเธอเองก็ลบโพสต์ไปแล้ว
แต่ก็มีผู้บริจาคมาแล้วประมาณพันกว่าบาท
และได้นำไปซื้อหมูและก็ซื้อผัก
เพื่อไปทำอาหารแจกจ่ายจริง
โดยมีเอกสารการซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ

รวมทั้งไม่คาดคิดมาก่อนว่าการเรียราย
ต้องมีการขออนุญาตอย่างถูกต้อง

ที่ทำให้ทุกคนนั้นไม่สบายใจด้วยนะครับ
ส่วนอื่นที่ไหนมาเลย และพอดีตื่นเช้ามาเราว่าเราจะลบโพสต์เพราะว่าเราโพสต์แค่ช่วงตอนบ่ายใช่ไหมคะบ่ายวันที่ ยี่สิบห้า
แล้วก็ว่าตื่นเช้ามาเราจะลบโพสต์เพราะว่าเราจะเอาเงินทั้งหมดที่ได้มาไปซื้อของตอนสายๆแล้วก็จะทำมาให้ตอนเย็นอย่างเงี้ยค่ะ
ก็พอดีมันมีข่าวที่แบบว่าโจมตีเข้ามา

ได้เพราะว่าข้าวเราก็ได้แช่ไปแล้วสิบห้าลิตรสิบห้ากิโล
เจตนาตั้งใจจะทำเพื่อไปช่วยจริงๆค่ะ
เพราะว่าเราเป็นคนพื้นที่คนหมู่บ้านนั้นเลยค่ะ
มีคนโอนมาให้ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ
มีหนึ่งร้อยของน้องสาวที่ว่ารู้จักกันเลยที่ว่าช่วยเหลือกันมาตลอดค่ะ
ตอนนี้แกท้องอยู่เนอะแล้วก็อีกคนนึงก็เป็นแม่ทีม
ที่เราทำงานกันออนไลน์มาก่อน
ค่ะเขาก็รู้จักกันแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากช่วย
ก็มีมาอยู่ห้าบัญชีเท่านั้นแค่นั้นนะคะ
แหละเป็นคำยืนยันของนางสาวประกายแสงนะฮะ
ยืนยันไม่ได้มีเจตนาเลยเป็นความตั้งใจและเป็นความหวังดี
และอย่างเธอเป็นคนในพื้นที่ก็จะเห็นข่าวเห็นเหตุการณ์แบบนี้นะครับ
แต่ว่านี่แหละครับการที่จะโพสต์หรือว่าการเรียบรายแบบนี้
ต้องขออนุญาตอย่างถูกต้องนะนะครับตำรวจก็ตักเตือนว่าการกระทำลักษณะนี้
คือต้องมีการขออนุญาตจากคณะกรรมการที่มีประหลัดกระทรวงมหาดไทย
โดยผ่านฝ่ายปกครองอย่างถูกต้อง
เรื่องต้นนะครับนางสาวประกายแสงก็ถูกเปรียบเทียบปรับ สองร้อย บาท

ย้ำนะคะคุณผู้ชมเรื่องของการบริจาคเงินงดนะคะ
เพราะว่าไม่มีการรับบริจาคเงินแต่ถ้าเกิดบริจาคเป็นสิ่งของตอนนี้
ก็ยังมีสิ่งของที่ต้องการรับ บริจาคอยู่เป็นจำนวนมากครับ
อย่างเช่นไฟฉายคาดหัวยังคงต้องการอยู่

เพราะว่าทั้งผู้สื่อข่าวเองเจ้าหน้าที่เองบอกว่า
พื้นที่ตรงนี้ตอนกลางคืนยุงเยอะมาก

ดังนั้นอยากได้ยากันยุงโดยเฉพาะแบบที่เป็นสเปรย์หรือแบบทา

รวมถึงสิ่งที่ต้องการก็พกเสือกันฝนรองเท้าบุ๊ตลุยโคน